คุณผู้ชมค่ะเมื่อวานนี้มีเหตุฆาตกรรมสุดโหดเกิดขึ้นที่จังหวัดสงขลา
ผู้ชายคนนึงเป็นลูกจ้างรับเหมาบริษัทการไฟฟ้า
หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยในวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคม
ญาติคนรู้จักเพื่อนออกตามหากัน
สุดท้ายไปเจอถูกฆ่าฝังดินอยู่ในป่า
แต่สภาพศพโดนมัดมือมัดเท้ามัดปากแล้วถูกตีหัว
เกิดอะไรขึ้นกับผู้ชายคนนี้ติดตามเรื่องนี้จากรายงานค่ะ
นี่คือสภาพศพของนายหมัดดนบินสันอายุสี่สิบปี
ลูกจ้างบริษัทรับเหมางานตัดกิ่งไม้ของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
อำเภอนาม่อมที่หายตัวไปอย่างไร้วี่แวว
เมื่อวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคม ญาติออกตามหากระทั่งมาพบอีกที
กลายเป็นศพถูกฆ่าฝังหมกป่าหลังสนามกอล์ฟบ้านครองปอม
ตำบลบ้านพรุอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขรา
จุดที่พบศพอยู่ที่เนินเขาสภาพดินยังคงเป็นสภาพใหม่
เหมือนเพิ่งมีการขุดหลุมฝังบางสิ่งบางอย่าง
โดยกู้ภัยและชาวบ้านช่วยกันขุดลงไปลึกประมาณห้าสิบเซนติเมตร
พบร่างของนายหมัดดนถูกฆ่าตายอย่างโหดเยี่ยม
มีถาวันมัดมือไพร่หลังและมัดเท้า
มีผ้าสีแดงมัดปากมีกระเป๋าสะพายสีดำคล้องอยู่ที่คอ
ศีรษะข้างขวามีแผลถูกทุบด้วยของแข็งจนยุบ
ใกล้กันพบรถจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนของผู้ตาย
จมอยู่ในสระน้ำห่างจากจุดที่พบศพประมาณสามร้อยเมตร
คาดว่าคนร้ายทิ้งลงไปในสระเพื่อเป็นการอำพลางคดี
น้องชายของผู้ตายเปิดเผยว่าพี่ชายออกจากบ้านไปหาผักหาปลาให้กับภรรยาเพื่อเอาไปขาย
หลังติดต่อไม่ได้ญาติออกตามหากันทั้งคืนแต่ไม่พบตัว
จนกระทั่งเช้าของวันนี้ไปหาในป่าอีกครั้งไปพบร่องรอยการต่อสู้
จนไปพบหลุมต้องสงสัยเหมือนมีการขุดขึ้นมาใหม่
พอขุดลงไปก็พบว่ากลายเป็นศพของพี่ชาย
ยืนยันที่ผ่านมาพี่ชายไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกับใคร
ตอนเช้า เหลือที่นี่ที่เดียวที่มาที่ว่าแกเคยมา ก็มามาฝั่งนี้เห็นมาเห็นรองเท้าของกลางนั่น ก็ใช่แล้วว่าเป็นของแกก็ขึ้นไปฝั่งบนนู่น ก็เห็นเป็นหลุมขุดใหม่ๆเลย เห็นรอยมีรอยการต่อสู้เห็นคราบเลือดก็ขึ้นไปข้างบน เห็นเป็นหลุมแล้วมีคราบเลือด
ขณะที่นายล้อน้าชายของผู้ตายยืนยันว่าหลานชายเป็นคนดีไม่เคยมีเรื่องทะเลาะกับใคร
และรูปร่างสูงใหญ่แข็งแรงเพราะทำงานตัดไม้ต้องใช้กำลัง
ดังนั้นเชื่อว่าคนร้ายที่ลงมือทำน่าจะมีไม่ต่ำกว่าสามคนถึงเอาหลานลงได้
คือถ้าถ้าถ้าจะทำร้ายเขานะ ผู้ต้องหาเนี่ยไม่ต่ำกว่าสามหรือสี่
การต่อสู้ที่บริเวณใต้ต้นไม้คาดว่าเป็นจุดแรกที่ถูกรุมฆ่า
ส่วนหลุมฝังศพคนร้ายน่าจะใช้ท่อนไม้ในการขุด
เพราะขุดได้ไม่ลึกและอยู่ติดกับที่พักของแรงงานต่างด้าว
หลบหนีเข้าเมืองและมีในหน้าขนมาพาหลบซ่อนตัวในป่า
ระหว่างรอเดินทางเข้าไปทำงานต่อในประเทศเพื่อนบ้าน
ตำรวจสงขราจึงระดมนักสืบมือดีออกไล่ล่าปักทงไปที่กลุ่มแรงงานต่างด้าวทันที
ในชั้นนี้สันนิษฐานว่าผู้ตายขี่รถเข้าไปพบกลุ่มผู้ต้องสงสัยโดยบังเอิญ
เลยถูกฆ่าปิดปากโดยช่วยกันจับตัวและรุมทำร้ายก่อนจะขุดหลุมฝังศพเอาไว้
ล่าสุดชุดคลี่คลายคดีกำลังไล่ภาพจากกล้องวงจรปิดพร้อมประสานหน่วยงานด้านความมั่นคงตามแนวชายแดนไทยมาเลเซีย
ให้ช่วยกันจับตาดูความเคลื่อนไหว เป็นเหตุการณ์สุดทมิฬก่อเหตุอุกอาจข้ามแดนมาเข็นฆ่าคนไทย
ข่าวไทยมรัฐทีวีรายงาน